เราเริ่มต้นด้วยการไปดูที่ขอนแก่นก่อนครับท่านผู้ชมครับ

ปีนี้ก็ยังคงตั้งใจจะทำลายสถิติ
เรื่องของผู้คนที่มาที่นี่
แล้วมาเล่นคลื่นมนุษย์ที่ยาวที่สุดในโลก
ไม่รู้ว่าวันนี้จะทำลายสถิติกันได้มากขนาดไหนนะครับ
ไปติดตามจากรายงานสดของคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐรายงานสดมาจาก
นข้าวเหนียวที่จังหวัดขอนแก่นครับ ตกดึกนะครับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติทยอยเดินทางมาเล่นน้ำสงกรานต์ที่ถนนข้าวเหนียวกันอย่างคึกคักนะครับ
ขณะเดียวกันการเล่นคลื่นมนุษย์วันที่สองนี้

และเมื่อวานนี้การเล่นคลื่นมนุษย์วันแรกนะครับ

มีผู้มาร่วมเล่น หนึ่งแสนเจ็ดพัน คนครับ
แสนเจ็ดพัน คนคือตัวเลขที่ทางเทศบาลนครขอนแก่นนะครับ
ได้เปิดเผยกับสื่อมวลชนหลังจบกิจกรรมการเล่นคลื่นมนุษย์
ย้อนยุคสุดประตูเมืองตอนที่ สอง

ซึ่งมากที่สุดเป็นประวัติการนะครับ
ตั้งแต่มีกิจกรรมนี้มาร่วม สิบ ปี
ส่วนบรรยากาศการเล่นคลื่นมนุษย์วันนี้นะครับ
วันที่สองยังมีคงมีนักท่องเที่ยว
ให้ความสนใจมาร่วมเล่นกันเนืองแน่นเหมือนเดิมนะครับ
ซึ่งคาดว่าวันนี้จะมีจำนวนเยอะกว่าเมื่อวานด้วย
สำหรับปีหน้านะครับก็จะมีการเล่นคลื่นมนุษย์อีกหนึ่งปีนะครับ

ซึ่งใช้ชื่อว่าคลื่นมนุษย์สุดมิตรภาพครับ
ขณะเดียวกันเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกนพดลเพชรสุดนะครับ
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่น
ก็เดินทางมาสำรวจร้านค้าภายในถนนข้าวเหนียวนะครับ

และตรวจสอบว่าร้านใดขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือไม่นะครับ

เมื่อวานนี้ภาพรวมตลอดทั้งวันนะครับ
ในถนนข้าวเหนียวไม่พบเหตุใดทั้งการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
การแต่งกายโป๊เปื่อยหรือเหตุทะเลาะวิวาท
มีเพียงแค่โทรศัพท์หายหนึ่งรายนะครับ

โดยภายในถนนข้าวเหนียวนะครับก็มีเจ้าหน้าที่อยู่สามร้อยห้าสิบนายนะครับ
ดูแลความปลอดภัยและพร้อมช่วยเหลือประชาชนครับ เหตุการณ์ทะเลาะวิวาทก็
เหตุการณ์ทะเลาะวิวาสในเรื่องของถนนข้าวเหนียวนี้ไม่มีครับ
เพราะมันเป็นเรื่องที่เด็ดขาดว่าจะต้องไม่มีการทะเลาะวิวาท
ไม่มีการเรื่องลักทรัพย์วิ่งราวทรัพย์เรื่องล้วงกระเป๋า
จะไม่มีเด็ดขาดนะครับเพราะว่ากำลังกำลังทุ่มเต็มที่
เมื่อวานมีพบเหตุอยู่หนึ่งเหตุเป็นเรื่องของ โทรศัพท์ตกหล่น
มีผู้เอามาคืนแต่ละทางตำรวจก็ตามผู้เสียหายมารับคืนเรียบร้อยครับ
นอกจากมาตรการดังกล่าวแล้วเราก็ยังมีมาตรการในการ สืบสานวัฒนธรรมประเพณี
เรื่องการเล่นสงกรานของขอนแก่นซึ่งขอนแก่นก็ทำดีด้วยมาตลอดนะครับ
ฉะนั้นการละเล่นจะต้องไม่มีการเป็นสื่ออ่อนเรื่องทางลามกอนาจารย์
เป็นเล่นน้ำด้วยความสุภาพ การใช้ปืนแรงดันแรงดันฉีดน้ำ
ก็ไม่มีให้เห็นครับอาจจะปืนเล็กน้อยครับ
นอกจากนั้นแล้วก็คือเรื่องการดื่มสุราในพื้นที่จะต้องไม่มีโดยเด็ดขาดนะครับ
บริเวณกึ่งกลางของถนนข้าวเหนียวที่ผมอยู่ขนาดนี้
เนืองแน่นไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยชาวต่างชาติที่มาร่วมเล่นน้ำกันนะครับ
ส่วนใหญ่จุดนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวคนไทยที่มาร่วมเล่นกัน
ส่วนใหญ่คุณผู้ชมเห็นว่าบรรยากาศขนาดนี้มีเวทีนับสิบเวทีเลยนะครับ
ที่มาออกบูธกิจกรรมแล้วก็สร้างความสนุกสนานให้กับประชาชนที่มาร่วมเล่นน้ำ
วันนี้การเล่นขึ้นมนุษย์นี่ก็เป็นวันที่สองแล้วนะครับ
มีคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาเล่นคลื่นมนุษย์นี้มากกว่า หนึ่งแสนคน
คาดว่า สาม วันนะครับ จะมีนักท่องเที่ยวมาเล่นคลื่นมนุษย์นี้มากกว่า สามแสนห้าหมื่น คนเป็นประวัติการณ์เลยนะครับ
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมท่านใดถ้าอยู่ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนะครับที่ถนนข้าวเหนียวสามารถมาร่วมสนุกกันได้นะครับ
เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของสักหนึ่งคนกันบ้างนะครับ

สนุกสนุกมากเลยครับ

เพิ่งมาครับมาเป็นปีแรกครับผม

เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งเสียงกันบ้างกันบ้างนะคุณผู้ชมว่าบรรยากาศวันนี้สนุกขนาดไหนนะครับที่ถนนข้าวเหนียว
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์นะฮะ

ค่ะ ทำไมถึงแต่งกายชุดไทยขึ้นมาเล่น
อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยค่ะ

ค่ะทุกปีค่ะ
นี่ก็หลายคนนะครับก็แต่งกายชุดไทยมาร่วมเล่นน้ำสงกรานต์ที่ถนนข้าวเหนียวนี้นะครับ
ถ้าเกิดว่าใครนะฮะอยากจะมาเล่นที่ถนนข้าวเหนียวมากันได้ครับ
ปิดข้าวเหนียวนะครับสามทุ่มตรงนะครับ
แล้วก็จะยกเลิกกิจกรรมทั้งหมดบนถนนข้าวเหนียวนี้นะครับ
และนี่คือบรรยากาศทั้งหมดที่ถนนข้าวเหนียวจังหวัดขอนแก่นครับ
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากถนนข้าวเหนียวจังหวัดขอนแก่นครับ